คืออันนี้ต้องย้อนไปก่อนครับผม
คือผมเคยไปเจอบทบทคำพูดหนึ่งมาครับผม

ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอครับ
ใช่ครับผมคือการที่เราไปไหว้พระอะไรพวกเนี้ย
คือไม่ใช่ว่าเราไปไหว้ว่าขอให้รวยขอให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผม
การที่ไปไหว้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการไปให้พระพุทธรูปเนี่ยเป็นพยานให้เรามากกว่า
ว่าแบบเราจะทำทำดีนะอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่จะทำออกมาและสำลิดผลทั้งหมดสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ดีครับ

ส่วนใหญ่ผมจะขอให้แบบคนรอบข้างมีความสุขครับผม

ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยขออะไรตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราสุดท้ายก็ต้องพึ่งตัวเอง
แล้วเรามีที่พึ่งทางใจบ้างไหมแบบ

คุณแม่คุณแม่คุณแม่ส่วนใหญ่จะเป็นสายสายดูดวงครับ

เขา บ่อยครับ บ่อย ให้เราบ่อยไหมหมายถึงว่า เช็คบ่อยขนาดไหน
บ่อยๆครับผมก็สองสามเดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบตลอดหรอกครับผมแต่ว่าก็มาเรื่อยๆครับผม
พอดีเราก็เลยพี่เบิ้มก็เลยบอกว่าอะงั้นไหนๆก็มาแล้วครับก็ดูดูด้วยเลยละกันครับผม

ใช่ก็ก็เรื่องเรื่องผู้หญิงอะไรพวกนี้ครับเขาก็บอกว่าเออระวังนะไม่ดีนะ
ระวังตัวไว้อะไรเงี้ยครับ แม่ไปใต้โต๊ะหมอหรือเปล่า

เพราะว่าเพราะหมอพี่หมอเขาก็ทำนายจากไพ่ที่เราเปิดนั่นแหละครับผม อืม

อยากให้ระวังตัวครับผม
ไม่ได้บอกเลยครับ กลัวไหมว่าแบบเอ้ยชีวิตนี้จะแบบห้ามมีผู้หญิงเข้าใกล้เลยอาจจะต้อง โสดไปคน่ เดียวตลอด เอ อ ไม่อาจจะไม่ถึง

กับอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยครับผมส่วน
ตัวเราก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเอ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม

ก็มีมีบ้างครับแต่ก็ไม่ได้เยอะครับ
แอบแอบเข้าไปอ่านบ้างไหม

ไม่เพราะว่าของผมจะเปิดให้ส่งข้อความได้แค่
เขาเรียกว่าอะไรที่ที่เราเห็นนะที่ที่แจ้งเตือน
ก็เลยไม่ได้แบบไปโฟกัสที่แบบอยู่ในกล่องข้อความ

เกี่ยวไหมอะครับไม่ไม่รู้ครับไม่

มีนิดนึงครับผมเพราะว่าอย่างคนรู้จัก
มีเรื่องที่ไม่ค่อยดีกันค่อนข้าง

ผมเราก็นั่นแหละครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท

เพราะว่าเขาเขาก็มีเคยมีคนทักเหมือนกันว่าแบบ
การที่แบบเบญจเพสเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องไม่ดี
อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นเจ้าเพศและดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

ผมที่ผ่านมาก็มีแค่หล่อพระให้ให้วัดนั่นแหละครับ
ยังไม่ได้มีการเดินสายแก้ชงหรือแก้

ส่วนใหญ่ที่เตือนก็จะเป็นเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่ครับผม

เพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำงานหนักด้วย
อย่างอย่างตัวเราเองคนทักเยอะเรื่องเบญจเพสมันหวั่นใจบ้างไหมคะแบบอึ้งหรือแบบกลัวในใจบ้างไหม ไม่เลย ก็ไม่นะ

เพราะว่าก็อย่างที่บอกเราก็พยายามใช้ชีวิตด้วยความแบบมีสติตลอดนั่นแหละครับผม
อืมตอนนี้ตอนนี้คิวงานคือเจ็ดวันเลยไหมครับ เจ็ด
วันไหมก็เกือบครับ

ได้อยู่ครับช่วงช่วงนี้ส่วนใหญ่ที่เยอะก็จะเป็นถ่ายละครค่อนข้างเยอะครับผม
ก็ สามสี่ วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
วันที่เหลือก็ไปรับอีเวนต์ครับ

แล้วบ้านหลัง ยี่สิบ ล้านตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ

ก็ยังเท่าเดิมอยู่เลยครับที่อยู่อยู่อยู่ที่
แบบบ้านอยู่เลยครับ มาติดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมหรืออะไรหรือเปล่าฝนตกครับ

ถมไปฝนตกมันก็ไหลลงคลองไหลลงอะไรไปครับผม

มันจะทำให้แบบล่าช้า
ก็อาจจะนิดนึงแต่ก็อยากจะให้เสร็จภายในสองปีอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ครับก็ยังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องของผู้รับเหมา อ๋อ
ยังครับยังยังครับ ยังปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของกลัฟเลยเนาะมีงานหลากหลายมากๆแล้วพรีเซนเตอร์ก็พุ่งชนเราคิดอย่างนั้นไหมคะ ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ก็เรื่อยๆ

ไม่อ่านได้อีกครับ ปล่อยแล้ว
หัวใจค่ะใกล้แล้วแล้วก็ร้องเพลงประกอบละครด้วย ครับ
ผมได้ครับก็อันนี้คือเรา

ได้เลยค่ะ ได้ครับผม ชื่อครับ
เป็นชื่อเพลงว่าเขียนลงตรงหัวใจ
นะครับผมก็ประกอบภาพยนตร์เรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์
ประกอบละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับผม
ก็จะเป็นแนวเพลงแบบสไตล์น่ารักน่ารักเนี่ยแหละครับผม
ก็เหมือนกับเอา story ในเรื่องของมัดหัวใจนี่แหละครับผม
ไปเขียนเป็นเนื้อเพลงก็จะเป็นแนวแบบน่ารัก

กนั่นแหละครับ ละครเรื่องแรกร้องเพลงเองด้วย

ครับยากเพราะว่าเพลงนี้เพลงนี้จริง ๆ เป็นเพลงที่ค่อนข้างสูง
ครับผมสูงมากๆแล้วเราก็ต้อง
เสียงครับเสียงสูง เสียงสูงมากครับผม

กว่าจะเริ่มอัดจริง ๆ ก็ซ้อมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะ
น่ารักนะครับ น่ารักดีคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่าตัวตัวเนื้อเพลงมันเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับในตัวละครด้วยครับผมก็อยากให้ลองฟังกันดูครับ
คนเคาะว่าต้องให้กลับมาร้องเพลงนี้ อ่า พี่ไก่ครับ ใช่พี่ไก่เขาเสนอ
มาว่าแบบเอออยากอยากให้เราลองไปร้องเพลงประกอบภาพเออประกอบละครดู เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เออเราก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ก็อยากจะลองทำดูก็เลยได้ลองทำ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรตัวเนื้อเพลง
ตัวเนื้อเพลงใช่ไหมครับ ก็ประมาณว่าแบบ เออเขียนลงตรงหัวใจก็ประมาณว่าแบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบ
ฉันเนี่ยรักเธอมาตลอดเลยนะฉันฉันอยู่ข้างๆเธอมาตลอดเลยนะ
อยากให้เธอเนี่ยหันมามองฉันบ้าง จากช่างแต่งหน้าตอนแรกแต่งที่หน้าสุดท้ายไปเขียนลงตรงหัวใจอะไรไว้

ใช่ โชว์โชว์แรปนิดนึง โชว์โชว์แรป

ก็ไม่รู้ต้องพูดยังไงให้มันตรงกับใจ

ก็มีผมแค่คนเดียว

นั้นครับผมแต่ก็สนุกดีครับ ครับคิดว่า

แหละครับผมแต่สิ่งที่รู้สึกรู้สึกต่างจากวันแรก

อะไรพวกนี้มากกว่าครับผมเวลาร้องก็รู้สึกมั่นใจกว่าเดิมครับผม คิดว่าคิดว่า โอ้ยเยอะครับเรื่องร้องเพลงอีกเยอะครับผม ตอนนี้ก็ คือมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คิดว่ายังต้องปรับตรงไหนเพิ่มอีกไหมคะ เอออย่างมัดหัวใจคนคาดหวังอยากดูมากๆเลยแล้ว feedback มันดีมากจริงๆเราตื่นเต้นอยากดูด้วยไหม ตื่นเต้นครับเพราะว่า
หลังไมค์เนี่ยเราก็มีโอกาสได้คุยกับเออทางพี่ไก่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ดู

ก็รู้สึกโล่งดีใจครับผม
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ผมก็เต็มที่มากๆเลยครับเพราะว่าเป็นเอ่อละครเรื่องแรกของ
ด้วย โอเคค่ะฝากฝากเพลงหน่อย ได้ครับผม
ขอฝากเพลงเขียนลงตรงหัวใจนะครับผมก็
ทุกช่องทางเออทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับผม

ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อยากอุ๊ ทีวีบอกมือนะคะ

ขอบคุณครับ